ตอนนี้ตำรวจรวมทั้งฝ่ายปกครองกำลังไล่ล่าตัวผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง
ชื่อเขาก็ล่อแหลมอยู่แล้วแต่ภาพในนั้นล่อแหลมยิ่งกว่า
ผมไม่อ่านนะคุณผู้ชมอ่านเองมันขึ้นที่หน้าจออยู่แล้วว่าทวิตเตอร์ชื่ออะไร
คือเขาเนี่ยในทวิตเตอร์นี้จะมีผู้ชายหลายคนใส่แบบปิดบังใบหน้าไอ้โม่งนะฮะ
ไปยืนแก้ผ้าตามจุดต่างในจังหวัดบุรีรำ
แล้วก็ไปช่วยตัวเองตามจุดต่างแล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลแบบนี้
ชาวบ้านเห็นแล้วมันแม่มันไม่สบายใจอะ
มันเนี่ยฮะลามกอนาจารย์แบบนี้นะฮะ
ยุทธนาพิทยานันทกูลนะครับนายอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
พร้อมกับตำรวจสพนังรองฝ่ายปกครอง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่คาแคมร้างแห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่บนถนนสายโชคชัยเดชอุดม
เข้าไปขาเข้าไปยังตัวอำเภอนางรอง
หลังได้รับแจ้งบอกว่าเนี่ยมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งเนี่ย

เปิดเป็นกลุ่มลับโพสต์ภาพโพสต์คลิปวิดีโอ
ผู้ชายใส่หมวกไหมพรมเห็นแต่ดวงตา
ไปยืนช่วยตัวเองอยู่ในคาแคร์ร้างอันนี้
โดยที่ไม่รู้สึกอับอายเพราะว่าภาพมันคือกลางวันแสก

โพสต์ภาพลักษณะลามกอนาจารย์อีกหลายภาพ
ส่วนใหญ่ก็เป็นภาพคนสวมไอ้โม่ง
ไปยืนเห็นแต่ลูกตาไปยืนโชว์ของสงวน

อาคารเก่าบ้างตามป่าตามอู่รถตามรีสอร์ท
เก่าร้างบ้างเพื่อเรียกยอดไหล
จนมีคนติดตามสักหกพันกว่าคนได้
ก็จะมีการเลือกสมาชิกเฉพาะชาวอำเภอนางรองเท่านั้น
กระทั่งมีคนไปเห็นมองว่ามันไม่เหมาะสม

และเร่งติดตามตัวคนโพสต์มาดำเนินคดี

หลังจากที่ลงพื้นที่ตรวจสอบที่คาแคร้าง
ไม่พบทั้งคนโพสต์หรือสิ่งของผิดกฎหมาย

รวบรวมหลักฐานเพื่อติดตามคนโพสต์

สอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เพราะถือว่าเข้าข่ายความผิดฐานกระทำอันการกระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนันโดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกาย
กระทำการละมกอย่างอื่นเพื่อความประสงค์แห่งการค้าหรือโดยการค้าหรือเพื่อแสวงการอวดแก่ประชาชน
ซึ่งเป็นการผลิตภาพยนตร์ลามกอนาจารย์